ดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะที่ปฐุมธานีค่ะโอ้โหอันนี้ก็วิ่งหนีกันสุดชีวิตเลยเหมือนกันนะคะ
ตกใจกันด้วยค่ะพนักงานในร้านร้านหนึ่งกำลังทำงานกันอยู่นะคะ
แล้วอยู่เนี่ยพื้นก็ซุดลงไปแบบนี้ค่ะ
โอ้ทำไมอย่างนั้น เนี่ยค่ะดูกันไปอะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ
มันกำลังจะเกิดแล้วสังเกตของในร้านนะคะ มีแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลย
นะคะคือเขาบอกว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่
เกี่ยวกับอุปกรณ์ความเย็นซ่อมแอร์แล้วก็เป็นอาคารแบบตึก๔ชั้น
แล้วก็เดิมเป็นโรงกลึงก็จะมีเครื่องจักรอยู่หลายตัวเลย
แต่ละตัวก็หนักหลายกิโลนะคะด้วยความหนักของเครื่องจักรนี่แหละค่ะ
พื้นเนี่ยมันก็เลยซุดนะคะสี่ห้าวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของคลิปก็
ซึ่งเป็นน้องสาวของเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็สังเกตเขาบอกว่าเอ๊ะเดินเดินเนี่ยมันก็มีเสียงดังแปลกๆจากที่พื้นเหมือนกัน
ก็ยังคิดเลยว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วสุดท้ายมันก็เกิดจริงๆค่ะ
แต่ตัวตึกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโชคดีตัวตึกมันไม่ได้เอียงไม่ได้รับผลกระทบจากพื้นซุดแบบนี้นะคะ
แล้วไม่มีใครได้รับความบาดเจ็บด้วยไม่มีใครบาดเจ็บด้วยไม่มีการเสียหายอะไรมากนัก
แต่ว่าเนี่ยค่ะโอ้โหทำให้เราต้องย้อนกลับไปดูเลยนะคะว่าพื้นของสถานที่ที่เราอยู่เนี่ย
หรือเจ้าของกิจการหลายอย่างที่อยู่ในตึกสูงแล้วมีเครื่องจักรที่มีน้ำหนักนะคะ
ก็ต้องไปคอยตรวจสอบตรวจเช็คพื้นร้านให้ดีนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะมันก็เกิดเหตุการณ์
อย่างที่เห็นในคลิปแล้วค่ะพื้นซุดเพราะว่าเครื่องจักรมีน้ำหนักมากค่ะ